ไปดูเรื่องที่เราอ่านไปเมื่อวานนะครับ
คุณวรพรคุณป้าที่อายุห้าสิบเจ็ดที่โดนหมาแม่ลูกอ่อนกัด

คือตอนนี้เนี่ยคืออยากจะให้คนมารับไปดูแลต่อ
คือใจยังรักแต่เดี๋ยวกลัวว่าจะไปกัดแม่ของพี่ผู้หญิงคนนี้เข้า
คือท่านนั้นเนี่ยแปดสิบกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกรณีที่ป้าพิมพาฟักเสืออายุห้าสิบเจ็ดนะครับ
อยู่ที่คลองขลุงกำแพงเพชรนะฮะ
คือแปดวันก่อนคือบ้านนี้เลี้ยงสุนัขอยู่เจ็ดตัว
แต่มีตัวหนึ่งนะครับนะฮะที่เป็นแม่ลูกอ่อน
มันมากัดก่อนและจากนั้นอีกหกตัวเนี่ย
ก็รุมกัดพี่เขาสามสิบห้าแผลนะฮะ
ก็อยากจะให้สื่อมวลชนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้
มารับสุนัขไปหรือว่าคนรับรักสุนัขก็ได้นะครับ
ไปเลี้ยงให้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะกัดแม่ที่อายุแปดสิบสองนะฮะ
คือเดี๋ยวถ้ากัดผู้สูงอายุมากกว่านี้เนี่ยมันจะลำบาก
ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณป้าพิมพานะครับที่บ้านพัก
คือตามร่างกายคุณป้ายังมีบาดแผลอยู่เยอะเลยนะฮะ
คุณป้าเปิดเสื้อด้านหลังให้ดูด้วยโอ้โห
เต็มไปด้วยคมเขี้ยวของสุนัขครับแขนสองข้างขาสองข้าง
มดฮะนะครับแผลลึกด้วยนะแล้วก็ยังมีแผลขวนด้วย
ต้องใช้ไม้ค้ำยันเนี่ยพยุงตัวเองตอนเดินนี่แหละครับ
คุณผู้ชมดูสิฮะโอ้โหตรงไหนแสดงว่า
มันรุมกันกัดแบบไม่เลือกเลยนะค่ะนะฮะตอนนี้นะครับ
มีการประสานไปที่สจชัยยศตั้งนิยมนะครับเป็นสจของกำแพงเพชรเนี่ย
แล้วก็ประสุทธิ์อำเภอคลองขลุงผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
บ้านสามแยกลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยกัน
ไปช่วยประเมินพฤติกรรมของสุนัขทั้งเจ็ดตัวซิว่ามันดุร้ายหรือเปล่า
หรือว่ามันเครียดแล้วเดี๋ยวจะประสานต่อ
ยังศูนย์พักพิงสุนัขในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ให้ช่วยเหลือนำสุนัขไปเลี้ยงแทนนะครับ
นายวุฒิชัยดีแป้นท่านผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าจากการลงพื้นที่นะครับหลังเกิดเหตุ

เพราะที่ผ่านมาก็ให้ข้าวให้น้ำแต่ทำไมไม่รู้มากัดเจ้าของ
สุนัขเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงขังกงแล้วมันเครียด
บอกไม่เคยไม่เคยเลี้ยงขังกงเลย

จากการสอบถามชาวบ้านก็ได้ข้อมูลบอกว่า

คือหมาก็เห่าส่งเสียงดังนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังหน่อยจะแก้ปัญหายังไงครับ
เป็นห่วงคุณพี่พิมพาเพราะว่ายังมีคุณแม่
กลัวเจอเหตุซ้ำซากตรงนี้
อยากจะให้นำออกไปนะครับส่วนจะชั่วคราวหรือถาวรก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเจ้าของหมาก็ตามคนรักหมานะครับเข้าใจ
ที่เป็นห่วงตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าว
แจ้งมาตรงนี้ก็ผมก็ประสานงานแล้วก็ด้วยความเป็นห่วง

ไม่อยากให้เกิดเหตุตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ

เดี๋ยวยังไงต้องรอให้ครอบครัวตกลงกันก่อนนะฮะ
ที่จะส่งต่อให้คนอื่นเลี้ยงเนี่ยโอเคไหม
เพราะบางคนในครอบครัวอยากเลี้ยงต่อนะครับ

ก็เดี๋ยวตกลงกันในครอบครัวแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ผมดูแล้วเจ้าหน้าที่เขารอให้ความช่วยเหลืออยู่ฮะ